ยุสี่สิบเอ็ดปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
เล่าถึงกรณีถูกสวมบัตรประจำตัวประชาชน
บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะตกอกตกใจเลย
ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสงขลาโทรศัพท์มาหาญาติของเขา
บอกกับญาติของเขาว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ว่านายหมัดโสดป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
ขอให้ทำใจซึ่งญาติตกอกตกใจมากนะครับ
ก็รีบไปที่โรงพยาบาลจนกระทั่งไปถึงโรงพยาบาล
หมอแจ้งว่านายหมัดโสดสายสอิดเสียชีวิตแล้ว

รู้แต่ว่ามีอาชีพขายไอศครีม
โดยช่วงหลังชายคนที่เสียชีวิตได้มาช่วยงานที่วัดแหลมทราย
แล้วก็นอนพักที่วัดเป็นบางครั้งบางคราว
ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตได้มีอาการป่วยหนักอาเจียนเป็นเลือด
และขอให้ทางนายฉัดชัยแจ้งทีมอาสากู้ภัย
เพื่อช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลา
และกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
อกจากนี้ทีมข่าวยังตรวจสอบข้อมูลทะเบียนราช
พบว่าบัตรประจำตัวประชาชนที่ระบุชื่อของนายหมัดโสดสายสอิด
มีรูปถ่ายของนายหมัดโสดที่ยังมีชีวิตอยู่จริง
แต่ปรากฏว่าบัตรถูกระงับไว้แล้วนะครับ
ขณะที่ทางด้านนายอำเภอสงขลาคือนายอำเภอชัยพรนิยมแก้วบอกว่า

ว่าสาเหตุเกิดจากความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ในการรับแจ้ง
หรือเจตนาจะทุจริตหรือมีการสวมทะเบียนสวมรอยอะไรหรือเปล่านะครับ
แต่เท่าที่ทราบกรณีการสวมบัตร
จะไม่สวมกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่
แต่จะเป็นการสวมกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งกรณีนี้มีการสวมบัตรกับนายหมัดโสด

เจ้าหน้าที่ก็ยังเกาหัวแกรกอยู่เหมือนกัน
งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่งงเจ้าตัวก็งง

แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าคนตายจริงแล้ว
ชื่ออะไรและเป็นใครมาจากไหนด้วยซ้ำนะครับ